ต่อกันที่เรื่องร้อนแต่เราไม่ต้องร้อนตามฟังห่างอย่างห่วงคุณผู้ชมค่ะ
แต่คิดว่าเรื่องมันน่าจะบานปลายกันไปใหญ่โตแล้วนะคะ
ประเด็นดราม่าของครูภัยบูลกับน้องเอมิราเนี่ย
จู่ก็มีข่าวลืมมาปั๊บขึ้นภาพคู่มาแบบนี้เฮ้ย

เห็นมีข่าวลือว่าครูภัยบูลเตรียมจะฟ้องพิธีกรชื่อดังพี่หนุ่มกัญชัย

เฮ้ยพี่จะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับหนุ่มกัญชัยเหรอ

ทำไมจู่เรื่องนี้ถึงมีชื่อพี่หนุ่มกัญชัยเข้าไปเกี่ยวก็เป็นเพราะว่า
พี่หนุ่มนี่นะคะเขาเคยสัมภาษณ์กับคุณเอ๋มิราไงออกรายการเขานั่นแหละ
ประเด็นที่คุณเอ๋พูดถึงเรื่องสุดช้ำในอดีต
มันก็กลายเป็นที่มาให้ครูภัยบูลและน้องกระต่าย
ภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยฟ้องคุณเอ๋ในข้อหามินประมาท
เรียกค่าเสียหาย๑ล้านบาท
อันนี้เชื่อว่าหลายคนทราบข่าวกันแล้วนะฮะ
เพราะเมื่อวานพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์คุณเอ๋อีก
พร้อมด้วยทนายความเป็นครั้งที่สองนะสัมภาษณ์กันไป
ก็เลยมีข่าวลือออกมาว่าครูภัยบูลเดี๋ยวจะฟ้องพี่หนุ่มด้วย
เรื่องร้อนแบบนี้บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
ต่อสายหาครูภัยบูลเลยเมื่อบ่ายวันนี้เลยนะคะ
ครูภัยบูลเปิดใจกับเราเป็นที่แรกค่ะ
ยืนยันบอกว่าไม่เคยคิดจะฟ้องพี่หนุ่มกัญชัย

แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าไอ้ข่าวลื้อเนี่ยมายังไง
แล้วก่อนที่จะคุยกับเรานะครูภัยบูลบอกว่าตัวเองนี่นะคะ
เพิ่งวางสายสดร้อนเลย

หนุ่มกัญชัยโหนกระแสเนี่ยนะโทรคุยกันเคลียร์ใจกันไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งพี่หนุ่มเองยังบอกด้วยว่าอยากจะให้เรื่องนี้นะฮะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงการเปิดใจครูภัยบูลกันหน่อยค่ะ
ผมคุยกับพี่หนุ่มนะครับ เมื่อกี้เพิ่งวางสายกันก็คุยกันกัน
นานพอสมควรอยู่ ครูสงสัยไหมคะว่าข่าวลือนี้มันมาได้ยังไง หรือใคร จงใจส่งข่าวผม ก็สง ผมก็สงสัยอยู่นะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่ไม่ชอบเราหรือว่าคนที่เขาอิจฉาเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมกับพี่หนุ่มไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนี่ครับ
ผมไม่รู้จะฟ้องเพื่ออะไรเพราะว่าหนึ่งพี่หนุ่มก็เป็นสื่อมวลชนพี่หนุ่มยังบอกอยู่ว่า
พี่จะช่วยนะอยากให้ทุกอย่างมันจบ ชัดเจนนะฟังเสียงครูภัยบูลบอกว่า

มีแต่คุยกันว่าอยากจะช่วยให้ทุกอย่างมันจบด้วยซ้ำ

ประเด็นนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความที่ฟ้องกันไปมา
ระหว่างครูภัยบูลกับคุณเอ๋มิราอดีตภรรยานี่นะคะ
ครูภัยบูลเขายืนยันกับเราว่าใจจริงเนี่ย

อยากจะเคลียร์กันเองกับอดีตภรรยา

โดยไม่อยากให้มีคนนอกเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องนี้

ก็คือไม่อยากให้กระทบไปถึงลูกแน่นอนนะฮะ

อยากให้ทุกคนก้าวพ้นเรื่องวุ่นวายนี้ทั้งหมดได้แล้ว

ก็ต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายเนี่ยฝ่ายของอดีตภรรยาเนี่ย
พร้อมจะทำตามข้อตกลงที่เสนอไปได้หรือไม่นะคะ
ครูภัยบูลจริงเปิดใจกับเรามากกว่านี้นะ

แต่ถ้าอยากฟังเต็มอีกหลากหลายเรื่องราวนะ
ไปตามต่อกันได้คุณผู้ชมในเพจของในแฟนเพจของไทยรัฐนั่นเองนะคะ

เท้าคางรอเท้าคางฟังอย่างนี้ได้เลย